เรื่องด้านหลังนี้โอ้โหผัวเครียด
เมียไม่สำเร็จนะ ใช่ เออเนี่ยค่ะแล้วเขาไปก่อเหตุไปอะไรอะ เนี่ยคนข้างหลังผมเหรอ
ทำร้ายพ่อตา เอา มีดไปจามหัว แล้วเอาลูกคือมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงอะลูกติดฝั่งภรรยาเนี่ย โอ้ ย อุ้ย
หนีไปด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นี้ถามว่าเขาเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอะทำไมต้องมาทำแบบนี้เอาจริงนะตัวผัวเองอะงานการไม่ทำ ติดยาด้วยเมียบอก เมียเองก็ไม่เอา พ่อตาแม่ยายเองก็ก็บอก ครับ โอ้โฮ
ว่าเลิกเถอะเลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้เถอะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฝั่งเนี่ย ทางสามีอะทางตัวเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะลูกเขยลูกเขยมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วให้คุณผู้ชมดูค่อยไล่เรียงกันไปเลยค่ะตำรวจสภ.เมืองพัทลุงกับชาวบ้านเนี่ยกระจายกำลังอะไรไปตามหา
ฝั่งสามีที่มาทำร้ายอ้าวชื่ออะไรล่ะ
นายธรรมนูลร่วงรามอายุสามสิบแปดปี
ไปทำร้ายพ่อตาคือนายบูบากาศอายุหกสิบห้าปี
เท่านั้นไม่พอนะทำร้ายพ่อตาจนได้รับบาดเจ็บ
นี่โดน ใช่เอามีดมาจามหัวให้หัวแตกแบบนี้ หัวแตก

จับตัวลูกติดของเมียเนี่ยลูกเลี้ยงวัยเจ็ดขวบขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เมื่อวานนี้นะช่วงประมาณเกือบเที่ยง
นี่เราคุยกับพ่อตาพ่อตาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
บอกว่าอดีตลูกเขยเนี่ยนะคบหากับลูกสาวผมมาสักเกือบปีแล้ว
แล้วก็พากันไปอยู่ที่บ้านของผู้ชายอยู่ที่อำเภอศรีนครินทร์
แต่เดือนที่แล้วเนี่ยลูกสาวผมทนไม่ไหวหรอก
กลับมาอยู่ที่บ้านที่อำเภอเมืองพัทธลุงนั่นแหละ
ทนไหวได้ยังไงคิดดูละกัน
งานการไม่ทำยาเสพติดก็เสพ
แล้วเวลาเสพยาก็หลอนระแวงทำร้ายร่างกาย
แล้วพอฝั่งลูกสาวผมย้ายกลับมาอยู่บ้านที่พัทธลุงเนี่ยนะ
ตัวอดีตสามีนั่นน่ะก็ตามมาด้วย

ลูกผมมันไม่คืนดีด้วยหรอก
ถังที่เราให้คุณผู้ชมเห็นด้านขวามือนี่คือเป็นสามีผู้

ขวามือนั้นรูปผู้หญิงนั้นคือภรรยานะคะนางรอมะ
ทีนี้เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวฝั่งผู้ก่อเหตุ
เขาก็ตามมาค่ะตามมาอารวาสมาทำลายข้าวของในบ้าน

กลับมาอีกรอบนึงภรรยาหนีหน้าค่ะ

ต่อให้อดีตสามีจะกลับมาจะกลับมาง้อหรืออะไรก็ตาม

เอาของที่บ้านเนี่ยขับออกไปเลยค่ะ

ฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยนายธรรมนูลเนี่ยนะ

แล้วตอนนั้นเนี่ยพ่อตากับแม่ยายกินข้าวอยู่

จะมาหาอดีตภรรยานั่นแหละ

เอาเชือกไนลอนมามัดคอพ่อตา

ทีนี้มันมีจังหวะที่เอาอาวุธฟาดไปที่

นายธรรมนูลผู้ก่อเหตุเห็นท่าไม่ดีแล้ว

พาลูกเลี้ยงวัยเจ็ดขวบหนีไปด้วย

บอกว่าถ้าอยากได้ลูกคืนนะนะ

บอกแบบนี้เลยเอาฟังพ่อตาเล่าค่ะ
โอ้นี่พ่อตาเล่าให้ฟังใช่ไหม
ดึกดื่นมันก็มามาถอดไฟทุกคืนแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ฝั่งภรรยาของผู้ก่อเหตุ

เขาบอกว่าจริงอยู่กินกับทางตัว
นายธรรมนูลเนี่ยนะอดีตสามีเนี่ย

บางทีก็คลั่งมามาทำร้ายตัวเธอ

นี่พ่อแม่เนี่ยเคยไปแจ้งความแล้วนะ
ว่าฝั่งนายธรรมนูลอดีตสามีน่ะ

แต่ฝั่งอดีตนายธรรมนูลไม่กลัวเลยค่ะ

แล้วตอนนี้ตัวเธอเป็นห่วงลูกมาก
กลัวกลัวว่าสามีจะทำร้าย

คือเขาบอกว่าอดีตสามีก็เคยตีลูกติดของเธอ

ทีนี้เหตุผลที่ตัวอดีตสามีเอาลูกไปเป็นตัวประกัน

เพราะว่าเขาอยากคืนดีกับตัวเธอนี่แหละ

ไม่กลับหรอกทำกับพ่อฉันแบบนี้

อดีตสามีลักพาตัวไปแล้วจะเป็นยังไงคุณผู้ชมท้ายที่สุดค่ะ
เขาเอาตัวเด็กปล่อยแล้วนะเพราะว่าเอาเด็กเจ็ดขวบไปส่งที่บ้านญาติ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงคืออยู่อีกตำบลนึงที่ตำบลลำสิน
อยู่ห่างจากบ้านพ่อตาไปน้องที่เบลอหน้าแล้วดื่มนมอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ระยะทางที่เอาไปทิ้งไว้น่ะคือห่างกันประมาณสักสิบกิโล
น้องผู้หญิงคนนี้ปลอดภัยดีไม่ได้โดนทำร้ายนะคะ
แล้วก็มีพ่อเลี้ยงของฝั่งผู้ก่อเหตุมาส่ง
รอมอบเด็กให้กับตำรวจด้วยนี่เราทำเป็นกราฟิกระยะทาง
บ้านพ่อตากับบ้านญาติที่เอาไปทิ้งเห็นไหมห่างกันสิบโล
แล้วถามน้องเจ็ดขวบอะเด็กอะเจ็ดขวบก็เล่าให้ฟังแบบไร้เดียงสามากอะค่ะ
บอกว่าตอนพ่อพามาก็ตกใจแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านย่าไปบ้านแม่
แต่พ่อก็ไม่ได้ขู่อะไรหนูนะคะหมายถึงพ่อเลี้ยงอะนะ
ไม่ได้ขู่อะไรหนูแล้วก็ซื้อขนมให้หนูกินด้วยค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะพาหนูกลับบ้าน
อันนี้คือสิ่งที่เด็กบอกกับครอบครัวบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

ทีนี้ตอนนี้ค่ะปล่อยตัวเด็กแล้วก็จริงแต่ตัวผู้ก่อเหตุ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตามตัวคนนี้เลยคุณผู้ชม